ต้อง
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย

เพื่อจะพิ

สวัสดีทุกคน

ครับ
สวัสดีทุกคน
เมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลา

เดี๋ยวให้ เออ
เมื่อเวลาเมื่อเวลา

เมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลา
เมื่อเวลาเมื่อเวลา

หมดตัวแล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรเหลือรอแล้ว เราไม่มี พี่หนูไม่ตายฟรี นั่งพี่นั่งนั่งพี่นั่งนั่งนั่งครับพี่ เราไม่มีปัญญาจะสู้แล้ว
ไม่มี
ทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วลูกกูก็พิการ มันทำได้

มีคนใหม่มาทำมันได้ ใจดีพี่เราต้อง แม่ไม่คิดเลย

ว่าวันนี้ที่แม่มีความหวังอยู่
แล้วแม่ต้องล้มสลาย
ไม่มีอะไรแล้ว
ปีแล้วลูกแม่ยังช่วยไม่ได้เลย

ไม่มีใครเชื่อเราเลย
กูอยากจะรู้นะ ถ้าไอ้พวกถือกฎหมายมัน

มันจะคิดกันยังไงมันจะทำยังไง
มันต้องรู้ตัวมันที่มันทำไป

ถ้าเจอกับลูกมันมั่งมันจะเป็นยังไง
ครอบครัวของมันนะเนี่ย พ่อเธอหยุด ใจเย็น
ดูต่อไปดูที่ครอบครัวมันจะเป็นยังไงบ้าง
เราต้องสู้ เราต้องสู้
ตั้งสติก่อน ใจเย็น พี่ตั้งสติเนี่ยนักข่าวนะพี่ตั้งสติ โอ้ยพี่ไม่มีกำลังใจทำอะไร มีนะพี่ เราเราต้องมีพี่ เออ สักวันต้องเป็นเป็นวันของเราพี่ ต้องเป็นวันของเรามั่งนะพี่นะพี่ต้องสู้เรามาถึงขั้นนี้แล้วนะพี่นะ เราต้องสู้พี่ตั้งสติ ต้องตั้งใจ เราต้องเป็นเสาเลย เราต้องเป็น

แล้วเขาทำอะไรไม่มีอะไรเข้าข้างเราหรือ
จะต้องเข้าถวายฎีกาพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบให้ได้ แม่อยากเข้าพบรัชกาลที่สิบให้ได้

ในเมื่อศาล ไม่มี ความเป็นธรรมให้หนูแล้ว หนูขอพบพระเจ้าอยู่หัว หนูอยากพบพระเจ้าอยู่หัว เรา ไม่ผิดลูกผมไม่ผิดนะ

ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรลูกเลย

แม่ไม่ต้องไม่ต้องร้องนะ

เป็นอย่างนี้มาห้าปีแล้วคำพูดนี้
แต่เรารู้ลึกแล้วมันก็

แม่ก็ยังประทับใจสื่อมวลชน
แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมฟัง
ด้วยกันทุกคน

ในประจักษ์พยานของเราที่มีหลักฐานใหม่เนี่ย

กับผู้ต้องหาตัวจริงที่ทาง

ทางกระทรวงยุติธรรมได้ลงไปสืบ

โดยหลักจึงทำให้ศาล

นายพัศกรหรือกุ้งสิงคิ
น่าจะไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ครับ
ในคดีนี้เขาติดคุก

เข้าขั้นอยู่ในข่ายที่ได้พักโทษแล้ว

แต่จริงที่เขาสู้ในคดีนี้เขาต้องการสู้

แต่ผมว่าเขาก็ได้ภูมิใจที่เขาได้พิสูจน์ตัวเองนะครับ